โดยนายพิชิตอัคราทิศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

โดยจะมีผลในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งเป็นการแจ้งล่วงหน้า สามสิบ วันตามกระบวนการ
เนื่องจากบริษัทไม่สามารถส่งมอบรถให้ได้ตามสัญญา
ยังไม่ถือว่าเป็นสมบัติของขอสมก.

ขสมกต้องจัดหารถเมย์ สี่ร้อยแปดสิบเก้า คันทันที
ซึ่งก็ได้รับรายงานนะครับว่าอาจจะต้องมีการทบทวน

โศกรมศุลกากรก็ได้นำหลักฐาน
ก่อนมาส่งลงเรือในท่าเรือที่มาเลเซีย
เพื่อจัดส่งให้บริษัทซุปเปอร์ซาร่า
เพื่อเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดนะครับว่า

จึงไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีศุลกากร

แต่ว่าบริษัทผู้นำเข้าได้ยื่นใบขนถ่ายสินค้า
ระบบอิเล็กทรอนิกส์และชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม
แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายค่าปรับและค่าภาษีนำเข้าสุลกากร
คิดเป็นเงินรวม สามร้อยหกสิบหก ล้านบาท

เพื่อขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินในวันพรุ่งนี้ครับ